มีอุบัติเหตุทางอากาศนะคะ เป็นเหตุเครื่องบินโจมตีของกองทัพอินโดนีเซีย ตกลงมากระแทกพื้นขณะที่กำลังแสดงผาดแผลงกันอยู่นะคะ
ซึ่งก็ทำให้นักบินแล้วก็ผู้ช่วยนักบินนั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทั้งสองคนค่ะ
นี่เป็นภาพวิดีโอบันทึกเหตุการณ์วินาทีระทึกขณะที่เครื่องบินโจมตีขนาดเบาแบบ ที ห้าสิบ
ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับท่าอากาศยานอาดีสุจิปโต เมืองยอกยากาตาบนเกาะชวาอย่างจัง
ทำให้เกิดไฟลุกท่วมทั้งลำอย่างรวดเร็ว ส่งกลุ่มควันสีดำหนาทึบพวยพุ่งขึ้นบนอากาศนะคะ
ซึ่งนักบินและนักบินผู้ช่วยชาวอินโดนีเซียทั้งสองคนเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
อุบัติเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างวันที่สองของงานแสดงบินโชว์ผาดแผลง
เนื่องในโอกาสครบรอบ เจ็ดสิบ ปีการก่อตั้งโรงเรียนการบินของกองทัพอากาศอินโดนีเซีย ในเมืองยอกยาการ์ตา
ซึ่งก็มีประชาชนสนใจเข้าร่วมรับชมเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้ทีมเจ้าหน้าที่สืบสวนก็เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุ
เพื่อไปเก็บหลักฐานและหาสาเหตุของเหตุไม่คาดฝันครั้งนี้
พัฒนาโดยบริษัทอุตสาหกรรมอากาศยานเกาหลีใต้
ภายใต้ความร่วมมือของสหรัฐอเมริกา
โดยเป็นหนึ่งในเครื่องบิน สิบหก รุ่นในประเภทเดียวกัน
กองทัพอินโดนีเซียได้สั่งซื้อแล้วก็นำเข้ามาเมื่อปีที่แล้วค่ะ